มาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันบ้างนะคะ เป็นเหตุรถสิบล้อบรรทุกเหล็กเส้นที่จอดอยู่ภายในแคมป์คนงานแห่งหนึ่ง จู่ๆก็พลิกตะแคง แล้วเหล็กเส้นที่บรรทุกอยู่ก็เลยล้มลงมาทับคนงานจนเสียชีวิตไปหนึ่งศพนะคะ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบก็คาดว่าน่าจะเกิดจากดินในจุดที่รถบรรทุกคันนี้เนี่ยจอดอยู่ มีการทรุดตัวลงไปค่ะ ติดตามเหตุการณ์นี้พร้อมกับเหตุการณ์อื่นๆจากรายงานค่ะ
เกิดเหตุรถสิบล้อบรรทุกเหล็กพลิกตะแคงภายในแคมป์ก่อสร้างที่บ้านสันช้างมูบตำบลต้นเปาอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ทำให้เหล็กเส้นน้ำหนักกว่าสองตันไหลลงมาทับร่างนายสุทินอ่วงหวนอายุหกสิบเอ็ดปีคนงานชาวพิษณุโลกเสียชีวิต กู้ภัยพิงนครและกู้ภัยต้นเปาใช้อุปกรณ์ตัดทางตัดเหล็กเส้นที่ทับหน้าอกของผู้เสียชีวิตโดยมีคนงานส่วนหนึ่ง
ประมาณ สิบห้า นาทีจึงสามารถนำศพออกมาได้ คนขับรถสิบล้อบรรทุกเหล็กเส้นระบุว่าก่อนเกิดเหตุนายสุทินยืนอยู่หลังรถแต่ขณะใช้เครนยกเหล็กเส้นลงมากองไว้ด้านขวาของรถสิบล้อจู่ๆรถกลับพลิกตะแคงข้างทำให้นายสุทินตกลงมาแล้วถูกเหล็กทับเสียชีวิตดังกล่าว
จังหวัดกระบีซึ่งจุดเกิดเหตุเป็นไหลทางลึกประมาณห้าเมตร
รถตู้คันนี้มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาด้วย เก้า คน เป็นชาวต่างชาติ
แปด คน หญิงชาวไทย หนึ่ง คน ซึ่งในจำนวนนี้มีอาการแน่นหน้าอกจาก
แรงกระแทกสามคน กู้ภัยเร่งนำส่งโรงพยาบาล
ที่เหลือได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น คนขับรถตู้ระบุว่า
รับนักท่องเที่ยวทั้งหมดมาจากท่าเรือดอนศักดิ์จังหวัดสุราธานี
และกำลังเดินทางไปจังหวัดกระบีแต่เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุมีสุนัขวิ่งตัดหน้ารถ
จึงหักหลบทำให้เสียหลักตกลงไปข้างทาง มาตัดหน้า อ๋ออ๋อมาเลย
ตำรวจสภปลายพระยาประสานให้รถตู้รับนักท่องเที่ยวทั้งหมดไปส่งที่ตัวเมืองกระบี่
และเชิญคนขับรถตู้ไปสอบปากคำที่โรงพัก
ปิดท้ายด้วยอุบัติเหตุรถกระบะอิซูซูดีแม็กพุ่งชนบ้านเรือนประชาชน
ริมถนนสุขประยูนช่วงหน้าวัดกุฎโง้งอำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรี
ซึ่งหน้าบ้านเปิดเป็นร้านอาหารถูกชนพังเสียหายทั้งหลัง
ข้าวของกระจัดกระจายใต้ท้องรถกระบะพบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟ
ถูกชนจนพังยับเยินส่วนคนขับรถกระบะได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้ ชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุเปิดเผยว่า
ก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงรถเบรกดังสนั่นจึงรีบวิ่งออกมาดู
และเห็นรถกระบะคันนี้หมุนคว้างกลางถนนแล้วพุ่งชนร้านอาหารอย่างจัง
คนขับอ้างว่าหากหลบรถที่ขับออกมาจากซอยจึงเกิดอุบัติเหตุขึ้น
แม้ร้านอาหารจะถูกชนได้รับความเสียหาย
แต่โชคดีที่เจ้าของร้านถูกข้าวของกระเด็นใส่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
และขณะเกิดเหตุไม่มีลูกค้าอยู่ในร้านแต่อย่างใด